เหตุการณ์นี้นะฮะทะเลาะวิวาดกันนะครับ
คนหนึ่งซ่อนตัวอยู่หลังประตูแต่ก็มีอาวุธเป็นไม้

ยืนถือมีดอยู่แล้วเข้าไปฟาดฟันนะฮะ
เขาว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากเรื่องของที่จอดรถ

กลัวไม่รู้จะฟันกันฟาดกันเมื่อไหร่นะครับ
แล้วก็นู่นฝ่ายชายที่อยู่หลังประตู
ก็บอกมึงเงียบเลยมึงเงียบเลยมึงพูดเหนื่อยยัง

เมื่อกี้เห็นไหมฮะจังหวะหนึ่งที่ไปดันประตูเขา
ผลักประตูเขาเสร็จแป๊บนึงถอยมาอีกนิดนึง
แล้วก็นี่พอเขาเปิดประตูออกมานี่ครับ
จังหวะนี้น่ากลัวคุณนะครับ
เขียนข้อความไว้แบบนี้เลย
มีดไล่ฟันทะเลาะเรื่องที่จอดรถ

แฮชแท็กที่จอดแฮชแท็กทะเลาะวิวาท
แฮชแท็กมีดไล่ฟัน เห็นไหมเรื่องที่จอดรถอีกแล้วคุณเออไม่รู้เนี่ยเขาเป็น ค่ะ ใช่

รถของคนคนหนึ่งมาจอดขวางทางที่จะเข้าร้านอาหารอะไรต่างเนี่ยนะครับ

แล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อมูลมามากนักนะครับ
แต่ว่าชาวเน็ตเข้าไปบอกโอ้โหถ้าเป็นเรื่องที่จอดรถจริงๆก็ อย่าเพิ่งร้อนกันเลยเรื่องนี้นะ ค่ะ
แบ่งปันกันบ้างบางทีที่ทางโดยเฉพาะในซอยในเมืองอะไรอย่างนี้
ถนนตรงนี้มันไม่ค่อยมีที่จอดอยู่แล้ว
ถ้าแบ่งปันหรือมีน้ำใจกันบ้างก็โอเคนะครับ
แต่ก็อย่าไปจอดขวางนะ ขวางทางเข้าออกของเขาก็ไม่ได้อีกนะ ฮะ ครับใช่เดี๋ยวจะ เป็นเรื่องอีกนะคะ